คิดถึงผลงานการแสดงของซุปตาสาวคุณอ้ำพัชราภา
เตรียมรอได้เลยจ้ะเพราะว่าข่าวลือนะคะ
กลายเป็นข่าวจริงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะ

เร็วนี้นะคะเห็นบอกว่าเตรียมตัวเปิดตัวพระเอกคนใหม่

คุณผู้ชมค่ะข้อมูลนี้นะคะเราเอามาจากเพจอ้ำพัชราภาชัยเชื้อค่ะ
ซึ่งมีแฟนคลับเนี่ยโอ้โหติดตามคุณอ้ำ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนค่ะ
ออกมาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะบอกว่า
พระเอกที่จะมาประกบนางเอกซุปตาอ้ำพัชราภา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วว่าเป็นไม้ภัทรเดช

คุณผู้ชมนะคะโอ้โหแล้วเขาให้ข้อมูลอีกนะคะว่า

ว่าน่าจะเป็นละครของคุณเอสุภาชัย
พี่เอนี่ก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของพี่อ้ำนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นรอเปิดตัวเร็วนี้ค่ะ
โหได้ยินแบบนี้แฟนคลับพี่อ้ำก็ตาโตสิคะ
นานทีปีหนที่คุณอ้ำจะยอมใจอ่อนกลับมารับละครค่ะ
แค่มีข่าวลือหลุดออกมาคนก็เชียร์กันแล้วนะคะว่า
โอ้โหไม้อ้ำเคมีได้มากนะ
แล้วที่ผ่านมาพี่อ้ำกับน้องไม้เนี่ยเขาก็มีภาพสนิทสนมกันมาตลอด
อดค่ะ แล้วก็เชื่อว่าไมค์ภัทรเดชนะคะ ก็เป็นพระเอกที่แฟนละครรักกันทั่วบ้านทั่วเมือง คือเล่นละครเรื่องไหนเรตติ้งปังตลอดเลยนะคะ ทีมข่าวบันเทิงไทย จริง
พี่เอทันทีค่ะดิฉันก็ไลน์ถามเลยนะคะพี่เอเพิ่งตื่นตอนบ่ายสอง

ถ้าเป็นของพี่เอเนี่ยต้องพล็อตเรื่องละครก่อนค่ะ
แต่พี่อ้ำจะกลับมาเล่นละครจริงหรือเปล่าเนี่ย

ขณะที่แหล่งข่าวคนใกล้ชิดคุณไม้พัทรเดชนะคะ
ก็เผยว่ามีละครติดต่อน้องมาจริง

ส่วนจะเป็นไปตามข่าวลือหรือเปล่านะคะ
ก็อยากให้อดใจรอกันสักหน่อยค่ะ

ถ้าคุณอ้ำมาเจอคุณไม้เนี่ยโอ้โหมันปั๊วแน่นอน
ใช่นะคะเพราะว่าไม้นี่ก็ขึ้นชื่อนะคะ

ขอให้ข่าวลือกลายเป็นจริงนะคะ
แล้วยิ่งถ้าได้พี่เอสุภาชัยมาเป็นผู้จัดด้วย

แล้วคุณผู้ชมค่ะยังไงต้องติดตามกันละกันนะคะ
เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐจะมาอัปเดตบอกข่าวเรื่อยแล้วกันเนาะ
คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เราจะมีได้ยินนะคุณผู้ชมค่ะเพลงฮิตเพลงหนึ่งนะ

อันนี้เรื่องอ้ำพัชราภายังไม่จบใช่ไหม
ใช่คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟัง
คือคุณอ้ำเนี่ยเขามีเรื่องราวที่แบบว่า
แฟนละครเขาอยากรอดูละครเยอะ
แล้วพี่เอเนี่ยเขากำลังปังกับแม่เบี้ย

แล้วสมมุติเขาจีบกันมาเล่นจริงเนี่ยค่ะ

ไม่ใช่ไงเพราะว่าแต่ละคนเห็นสกิลการเป็นผู้จัดของพี่เอเนี่ยสุดยอดนะ
ทั้งพระเอกนางเอกและที่สำคัญพวกแบบเนื้อเรื่องเนื้อหา
มันเข้มข้นทำอะไรก็แบบว่าโดนใจคนดูไปหมด
และยิ่งขั้นตอนการโปรโมทของพี่เอพูดหน่อยซิเป็นยังไงบ้าง
ที่สุดนัมเบอร์วันฉันส่วนตัวดิฉันได้คุยกับคุณเอสุภาชัยนะคะ
บอกว่าโอ้โหเตรียมไว้เลย
ของพี่ตะพอดไว้เลยถ้าอ้ำมาเล่นพี่จะทำให้มันสนุกสนานแน่นอน
ที่ชอบพี่เออย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมเขาดึงความสามารถของนักแสดงเขาออกมา
อย่างเช่นแบบน้องที่ล่าสุดที่เล่นเรื่องแม่บี้

น้องนาวที่สานาศบอกเลยนะจ๊ะว่ารำก็เก่ง
เข้ากับบทบาทบทรงบทรำบทแบบว่าชะม้อยชอยตา
ดึงความสามารถของแบบว่านางเอกมาได้แบบว่าสุดเลยนะ
แล้วไหมเธอละครที่เพิ่งรีลันไปไง

คุณเรื่องนายหอยทมินนะจะบอกว่าถูกใจเศร้าอีสานเพราะว่ามันเป็นอะไรเป็น
บ้านที่จะถูกใจหลายคนเอามารีลันกี่รอบรับรอง
คนก็ดูพี่แจ๊ค แล้วคู่นี้เขายังไม่เคยเจอกัน พูดแล้วฉันอยากจะไปร่วมวงเล่นด้วยเลยอะ นี่